คุณผู้ชมครับมาดูเหตุสลดใจกันอีกแล้วนะครับ
วัยรุ่นอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะคุณ

คลอดก่อนกำหนดแต่ความจริงแล้ว

ลูกเป็นภาระแล้วก็แค้นที่
สามีเป็นชาวมาเลเซียทิ้งเธอไปนะครับ

มีหญิงสาวคลอดลูกแล้วก็โยนเด็กลงมาด้วยนะคุณ

ชั่นแห่งหนึ่งในซอยยี่สิบไทยจังโหลน

เมื่อไปถึงก็ต้องพบกับภาพที่น่าสลดใจนะครับ

พบร่างของเด็กหญิง

น่าจะคลอดจากอายุคันประมาณ

เสียชีวิตอยู่ในพงหญ้าข้างแมนชั่น

มีมดแดงไต่เต็มไปหมดเลยนะครับ
ว่าเสียชีวิตมาแล้ว๓ชั่วโมง

ห้องพักต่างก็ไปถึงห้องหนึ่ง
ก็พบกองเลือดแล้วก็ชิ้นส่วนถุงน้ำคร่ำ
ส่วนหญิงสาวที่เป็นแม่ของทารกนั้นนะครับ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้แล้ว

สอบปากคำเพื่อนของนางสาวปาย
ให้การนะครับว่าเพิ่งจะรู้จักกับนางสาวปาย

แล้วก็ท้องแก่และท้องแปดเดือนแล้วแล้วก็ถูกแฟนชาวมา
เลเซียทิ้งและนางสาวปายไม่มีที่ไป
ตัวเพื่อนก็เลยให้นางสาวปายมาอยู่ด้วย

แต่พอกลับมาถึงห้องก็พบว่ามีเลือดเต็มพื้นห้อง

และเด็กก็ตกลงไปในโถส้วม
จึงนำนางสาวปายส่งโรงพยาบาล

แต่กลับพบว่าร่างเด็กถูกโยนออกนอกหน้าต่าง
ลงไปในพงหญ้าข้างแมนชั่นจากชั้นสาม

ไม่ใช่ร่างเด็กอยู่ในโถส้วม

เรื่องต้นตำรวจก็คาดว่านางสาวปายน่าจะคลอดเอง
พอคลอดเองแล้วก็ไม่อยากจะมีลูกเป็นภาระ
และแค้นที่สามีชาวมาเลเซียทิ้งไปหลังจากที่ตั้งคัน
ตัดสินใจโยนลูกออกทางหน้าต่าง
แล้วก็ได้ไปอายัดตัวนางสาวปายที่โรงพยาบาลแล้ว
เพื่อแจ้งข้อหาและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ